มาดูเรื่องของสาวธอมวัยยี่สิบเก้าปี
ถูกแทงเสียชีวิตหลังจากพาเพื่อนชายไปดื่มเหล้า

แต่ทีนี้มีการแซวแฟนของตัวเอง
อมก็ไม่พอใจก็เลยเกิดเรื่องทะเลาวิวาสกัน

จนกลายเป็นเรื่องเป็นราวถูกแทงกันขึ้นมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีสี่ที่ผ่านมาค่ะภายในร้านอาหารเนื้อย่างจิ้มจุ่มที่บ้านท่าสวรรค์เหนือ
ตำบลโป่งไฮจังหวัดบึงกาฬก็มีเหตุทำร้ายร่างกายแล้วก็เลยถูกแทงเสียชีวิตนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวบุญหลันออนอินอายุยี่สิบเก้าปี
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ประสานกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานร่วมเก็บหลักฐานและมีดของกลางที่ตกอยู่ใต้ต้นมะม่วง
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าเมตร
จากนั้นก็มีการสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะ
ซึ่งนางพรนิพาอายุสี่สิบห้าปีเจ้าของร้านและแฟนของผู้ตายบอกว่า
ผู้ตายมาอาศัยอยู่กับเธอสองปีแล้ว
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายก็พาเพื่อนพวกเพื่อนผู้ชายนี่แหละมาดื่มเหล้าที่ร้านสี่คน
เป็นผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคนและธอมอีกหนึ่งคน

แต่ระหว่างดื่มอยู่มีเพื่อนชายหนึ่งในนั้นพูดจาแซวเธอ
ช่วงตีสามค่ะผู้ตายหึงหวงค่ะมีปากเสียงถึงขั้นลงมือลงไม้กัน
ผู้ตายสู้ไม่ไหวก็วิ่งไปเอามีดทำครัวภายในร้านออกมา

แต่ช่วงกำลังชุนละมุนไม่รู้ใครเป็นใครเนี่ย
ปรากฏว่าผู้ตายถูกแทงล้มลงหมดสติ
ตอนนั้นยังไม่รู้ด้วยนะคะว่าผู้ตายถูกเสียบที่หน้าอกแล้ว
ถูกมีดเสียบแล้วเพราะว่าไม่เห็นบาดแผลและเลือดไหลออกมา
เพราะว่าผู้ตายก็ใส่สเตรัดหน้าอกเอาไว้
ไปเกือบหนึ่งชั่วโมงถึงเห็นผู้ตายนิ่งผิดสังเกต
แล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลค่ะ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็ส่งศพไปชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลศรีนครินที่ขอนแก่น

เนื่องจากสาเหตุการตายยังพิสูจน์ไม่ได้
ว่าผู้ตายล้มลงใส่มีดที่ตัวเองถือมา

แล้วก็มีการเชิญตัวคู่กรณีไปสอบปากคำด้วย

เพราะว่าไม่ได้มีพฤติการหลบหนีค่ะ